คุณผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าในการติดตามหาตัวน้องพาคินเด็กชายวัยหนึ่งขวบหกเดือน
ค่ะ หายออกจากบ้านไปสี่วันแล้วนะครับ
จนถึงวันนี้ตามหาก็ยังไม่เจอนะฮะคือเด็กชายพาคินคิดตลอดหนูน้อยวัยหนึ่งขวบหกเดือนเนี่ย
หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะครับอ่าตอนนั้นแม่บอกว่า
กำลังทำงานอยู่ที่บ้าน ถูกต้องอ่า ใช่ค่ะลูกนั่งหน้าบ้าน
ก็นั่งเล่นอยู่กับสุนัขตัวหนึ่งอืมอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็ลูกก็หายไปเลยอืม
ตอนที่ออกมาตามหาลูกคาดว่าลูกอาจจะเดินตามสุนัขไปหรือเปล่า ค่ะ
แล้วแถวบ้านเนี่ยมีคลองชลประธาน สงสัยจะตกลงไปในคลองนะฮะ
บ้านอยู่ที่ตำบลท่าลอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
หายไปตั้งแต่หนึ่งเมษายน เจ้า หน้าที่ก็ลงเนี่ย ค่ะ ยังไม่เจอ
ปล่อยน้ำในคลองนะให้น้ำมันไปจะได้ตื้นลงหน่อย
เอาคนเนี่ยกระจายหากันแบบนี้สามวันแหละหาไม่เจอ
จนสุดท้ายก็ขึ้นมาหาบนบกนะคะถูกต้องตามป่าตามอะไร
ตามสวนที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านอะก็ยังไม่เจอใช้สุนัขดมกลิ่นมาช่วย
ก็ยังไม่เจอ ใช่ครับ คือความพยายามจะตามหาในคลองชลประทาน
เพราะคิดว่าน้องพลัดตกลงไปแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย ไม่มีร่องรอยเลยไร้วี่แวว
ตอนแรกบอกน้ำมันน้ำลึกน้ำเชี่ยวแล้วก็ข้างใต้มันมีเป็นแอ่ง
เป็นอะไรเยอะอาจจะไปติดอยู่ข้างใต้หรือเปล่าแต่ก็ไม่เจออะ
วันนี้ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นทางภาคพื้นดินบ้างเพราะว่าโดยรอบบริเวณบ้านเนี่ย
เป็นไร่กับสวนนะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็ใช้สุนัขดมกลิ่น
เข้ามาช่วยด้วยนะครับให้สุนัขดมกลิ่นเสื้อผ้าของน้องอ่า
ปรากฏว่าสุนัขนำไปดม นมดมแล้วก็ พาไปนู่นเลยฮะ
พาไปในไร่มะม่วงและสวนมะนาวที่อยู่ใกล้บ้าน อืมไม่ได้ไปที่คลอง
เจ้าหน้าที่บอกสุนัขไม่ไปทางคลองชลประธานสายสามที่เป็นจุดที่คาดว่าน้องจะตกลงไปเลย
อันนี้ก็เป็นจุดที่ ยังงงกันอยู่แต่มันก็ฟันทงอะไรไม่ได้
นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้นะครับแม่ของน้องพาคินบอกว่าตราบใดที่ยังไม่พบลูก
ก็ยังมีความหวังว่าลูกจะปลอดภัยตำรวจยังไม่ตัดประเด็น
ทั้งเรื่องจมน้ำที่แม้จะหาในคลองแล้วก็ยังไม่พบหาในไร่ในสวนแถวบ้านก็ยังไม่เจอ
ตอนนี้ยุติการหาทางน้ำแล้วก็ได้ประกาศให้ชาวบ้านช่วยกันหา ส่วนการลักพาตัวเด็กแม่บอกว่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังต้องสืบสวนทางนี้ต่อด้วย และวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ ค่ะ
เชิญตัวแม่ของน้องพาคินไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยเพราะถือว่าเรื่องนี้เป็นคดีแล้ว
เนื่องจากมีการแจ้งความคนหายเอาไว้ พันเอกสนองธัญญานนท์หัวหน้าการข่าวกอรมนจังหวัดเพ
บุรีบอกว่าระดมกันมาช่วยหาทุกวิถีทางแล้วนะครับ
ตอนนี้ยังไม่พบตัวก็คงต้องปรับแผนกันไปเรื่อย
รวมทั้งต้องไปสืบสวนสอบสวนเชิงลึกเพื่อหาข้อเท็จจริงในการหายตัวของน้องพาคินด้วย
เดี๋ยวต้องให้นักสังคมสงเคราะห์แล้วก็นักจิตวิทยาเข้ามาช่วย
มาพูดคุยกับครอบครัวของน้องพาคินทั้งพ่อแม่คนใกล้ชิดแล้วก็พี่ชายของน้องพาคินด้วย
พี่ชายก็อายุแค่เจ็ดขวบค่ะทีนี้วันนี้เนี่ยมันมีประเด็นก็คือจากการไปถามพี่ชายของน้องพาคินที่อายุแค่เจ็ดขวบเนี่ย
เด็กบอกว่า เห็นรถมารับน้องไป ซึ่งเดี๋ยวต้องไปคุยขยายผลต่อว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นยังไง
แล้วมันก็มีข่าวลือออกมาคือนอกจาก ทีมชุดกู้ภัยที่เขามาช่วยกันหาสามวันสี่วันเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีอาการดูแปลก อย่างเช่น ทำไมดูเหมือนกับว่า คนบางคนในครอบครัว เหมือนกับ ไม่ค่อยตระหนกตกใจ
หรือว่าขวนขวายที่จะหาลูก เหมือนกับลูกหายไปแบบห่วงหาอวร
มีการโพสต์ในลักษณะที่ว่า
คนบางคนในครอบครัวของน้อง บางทีก็ยิ้มบางทีก็หัวเราะด้วยซ้ำแต่พอมีกล้องนักข่าวมาก็ร้องไห้
มันต่างจากคนที่แบบเด็กหายตัวไป
ค่ะ แล้วก็มีการโพสต์ที่บอกว่าการหายตัวไปของน้องพาคินเพิ่งคุยกับกู้ภัยคุณแม่บอกกับเจ้าหน้าที่ยอมรับว่าขายลูกไปแล้ว ใช่ไหม
รอคำยืนยันอีกทีว่าขายจริงหรือเปล่า
เขาโพสต์เอาไว้ อันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่อันนี้เป็น บางคนที่เขาให้ข้อมูล ใช่ใช่ค่ะ
มันก็ต้องไปรอฟังต่อว่าเป็นยังไงกันแน่
แต่ว่าทางตำรวจก็เชิญคุณแม่ของน้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ใช่วันนี้ก็เชิญไปแล้วก็จะเชิญพ่อไปด้วย
บอกว่าเดี๋ยวต้องแยกสอบเหมือนกันด้วยค่ะอะเอาเป็นว่าณขณะนี้ยังไม่เจอนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็คงต้องรอกันต่อไป ครับ ค่ะ